เอาคุณผู้ชมคะเรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ
ซึ่งมุ่งลดต้นทุนรับมือราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น
ติดตามรายงานได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยค่ะ
แก้ปัญหาพลังงานค่าไฟฟ้าสูงหนุนเศรษฐกิจอาเซียนฟื้นตัว
โดยตั้งเป้าเพิ่มกำลังการผลิตเป็น สี่ เท่าภายในปี สองพันห้าร้อย
แผงโซลาเซลที่ติดตั้งบนหลังคาผืนดินและผืนน้ำตรงนี้นะคะ
ทุกขั้นตอนจะถูกดูแลด้วยระบบโรบอตค่ะ
อย่างเช่นหากทำความสะอาดก็จะมีหุ่นยนต์คอยทำความสะอาด
นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีเทคโนโลยีโดรนเอาไว้บินสำรวจแผงโซลาร์เซลล์อีกด้วยค่ะ
หากพบว่าจุดไหนที่มีการชำรุดก็จะรีบส่งสัญญาณแล้วก็ซ่อมได้ทันทีค่ะ
และมีความเชี่ยวชาญสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจให้บริการผลิตไฟฟ้า
จากพลังงานสะอาดครบวงจรแก้วิกฤตต้นทุนพลังงานและไฟฟ้าพุ่งสูง
กลุ่มลูกค้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากแต่ต้องการลดต้นทุน
อาทิกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเครือข่ายโรงงานโรงแรม
ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล
การใช้ไฟฟ้าจากโซล่าเนี่ยมันช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยต้องเรียนว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย
เป็นเรื่องของระดับโลกที่จะกระทบกับผู้ส่งออก
เพราะว่าประเทศปลายทางเนี่ยยก
ตัวอย่างเช่นประเทศยุโรปประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ทางผู้นำเข้าเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญ
ในเรื่องของการดูว่าสินค้าตัวนั้นๆมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์

มีการใช้พลังงานสะอาด เช่นไฟฟ้าจากโซล่าร์เนี่ย
มีตัว carbon footprint หรือปริมาณคาร์บอน
ที่อยู่ในตัวสินค้าเขาเนี่ยน้อยลง
สำหรับกำลังการผลิตไฟฟ้า หนึ่งจุดหนึ่ง เมกะวัตต์
สามารถผลิตกำลังไฟฟ้าใช้งานได้ ห้าร้อย ครัวเรือน
ซึ่ง สิบสาม เมกะวัตต์อยู่ที่ หกพันห้าร้อยถึงเจ็ดพัน ครัวเรือน
โดย หนึ่ง เมกะวัตต์ใช้พื้นที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ห้าถึงสิบ ไร่
ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ในการติดตั้ง
นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีบีบอัดเศษ

ให้เป็นเม็ดพลังงานชีวมวลมาเป็นเชื้อเพลิงทดแทน
ประเทศเราเป็นประเทศการเกษตรนะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรอยู่ค่อนข้างมาก

แล้วเราเองที่จะต้องใช้เชื้อเพลิงหลักในภาคอุตสาหกรรม
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เชื้อเพลิงที่นำเข้ามา
ซึ่งประเทศไทยเราไม่มีเชื้อเพลิงหลักในประเทศไทยเอง
มากนักแล้วส่วนใหญ่เราก็พึ่งพาการนำเข้าทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวช่วยเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวมเลยฮะ
ทั้งจากการผลิตไฟฟ้าจากโซล่าและพลังงานชีวมวล

เป้าหมายที่ต้องการลดการปล่อยการ์ดเรือนกระจกสุดที่เป็นศูนย์
นัทชัยเล่าหบุตรถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน